คุณผู้ชมมาเติมสีชมพูให้กับความหวานกับข่าวบันเทิงของเรากันต่อเลยดีกว่านะคะ

ต้องบอกว่าแม้ว่าจะผ่านมาหลายปีแล้วนะคะ
แต่ต้องบอกว่าความสวีทเนี่ยไม่เคยลดเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ ควงกันไปทริปที่สิงคโปร์ค่ะ ทริปนี้นะคะ แม้จะมีครอบครัวของออมไปด้วยนะคะ แต่เราก็ได้เห็นภาพหวานตลอดซบเอยอิงเอยอุ้ยฟินตลอดเรื่อยๆเลยคุณผู้ชม จริง ๆ ต้องบอกนะคะว่า
คู่นี้เขาเป็นคู่ที่งานชุกทั้งคู่ค่ะออมเนี่ยรู้อยู่นะคะว่างานเยอะมากแล้วก็เดินทางบ่อยสุดค่ะ
ในขณะที่หนุ่มแอมก็ธุรกิจหลายพันล้านค่ะ
แต่เขาก็มีเวลาเติมความหวานนะคุณผู้ชม

เขาเมาหวานใจตัวเองหน่อยนะคะ
เวลาเวลามาเจอกัน แก้เหนื่อยยังไงเติมพลังให้กันยังไงบ้าง อ้อนไหมเสียงสอง อะไรเงี้ย ใครอ้อนใครมากกว่ากัน
เขาเขา ไม่ก็มี
เขาก็จะแบบเหมือนเรียกแบบ
ตัวเล็กเหนื่อยไหมคะอะไรอย่างเงี้ย จะมีแบบ
มีมีความค้าขาอะไรอย่างงี้ ตัวเล็กหน่อยไหมคะ

ถ้าเป็นเรานะแฟนเราเรียกตัวอ้วนเหนื่อยไหมคะ

เหรอคุณผู้ชมอย่างที่เรื่องความรักเห็นชายข้างไหมคะ

แล้วต้องบอกว่าเป็นนี่ไงอุ้ยน่ารัก
ผู้ชมฟินต่อใจ เอฟ ซี สุดเลยค่ะ

ค่ะก็เลยถามเรื่องหัวใจนิดนึงค่ะ
แต่อย่างว่านะคะผู้หญิงสวยค่ะ

ต้องงอแงก็ต้องง้อแต่ง้อยังไงเอาไปฟังหน่อยค่ะ
จริงเขาชอบเป็นคนค่อนข้างแบบมีความงอนง่ายอยู่แล้ว
แต่แบบเป็นงอนแบบตลกน่ารักอะไรอย่างนี้นะครับ
ตอนแรกเราไม่รู้เราไม่ค่อยรู้เรื่องไง
บางทีเป็นผู้ชายก็จะแบบเอ๊ะทำไมพูดแปลก

เพราะเนื้อหาในการที่จะงอนมันก็คงไม่ได้ซีเรียสมากอะไรอย่างนี้
แต่เราไปคุยไปคุยมาอ้าวงอนนี่หว่าอะไรเงี้ย
ก็เลยอาจจะแบบก็พาไปกินขนมอะไรอย่างนี้
หรือว่าคุยดีๆพูดพูดจาเพราะๆอะไรอย่างเงี้ย เสียง เสียงสามก็หายไป
ถึงแปดเลยครับ คีย์ก็จะลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ น่ารักจังเลยนะคะคุณผู้ชมสีชมพู เต็มไปหมดเลยอะ นี่ไม่ ก็เขาบอกว่า อะไร เปลี่ยนโทน เสียงทำไมแม่
เสียงหวานแล้วเราอาจจะได้เจอคู่ที่ดีใช่ไหมคะเชิญ
แล้วก็พาไปกินของอร่อยถ้าง้อเชอรี่ต้องพาไปกินบุฟเฟ่ ค่ะขอบคุณค่ะท้องยังว่างเลยตอนนี้